กลับมาในช่วงนี้บันเทิงไทยรัฐจะพาคุณผู้ชมไปร่วมชมพิธีฉลองการก่อตั้งจังหวัดอุดรธานี
ก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงของเราไปร่วมงานนี้ด้วยเหมือนกัน
นั่นก็คือพี่ตุ๊กกี้สุดารัฐซึ่งมีสายเลือดชาวอุดรอยู่ด้วยมาร่วมงานติดต่อกันเป็นปีที่ห้าแล้วนะคะ
ในครั้งนี้พี่ตุ๊กกี้มาในชุดเสื้อสีแสดผ้าถุงและสบายย้อมครามทัดดอกทองกวาวด้วย
ซึ่งดอกทองกวาวเนี่ยเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดอุดรธานีรำพร้อมกับชาวอุดรยี่สิบอำเภอ
ลอดยาวมาห้าปีแล้วเนี่ยการไร่รำก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสวยงามมากคือเราเห็นตามถนนเมื่อสักครู่นี้ที่ใช้โดรนบินขึ้นไปเนี่ยสวยมาก
ปีแล้วนะคะ ยาวนานมากนะคะเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมดีๆที่ควรจะสืบต่อไปจริงๆนะคะ ถูกค่ะ